คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของการเปิดเทอม
ซึ่งเมื่อวานี้เป็นการเปิดเทอมวันแรก
เด็กนักเรียนที่ไปที่โรงเรียนนะฮะ
ทีนี้คุณครูก็ต้องให้เด็กนักเรียนแนะนำตัวเอง

คุณผู้ชมฮะไปดูที่โรงเรียนที่อ่างทอง
เพื่อนได้เห็นหน้าเพื่อนนักเรียนใหม่
แต่ยังงงอยู่สี่คนนี้คนนี้ชื่ออะไร
คนนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรเพราะว่าหน้าเหมือนกันหมดเป็นแฝดสี่
เป็นแฝดสี่ชื่อดีด้วยนะคุณนะ
ปิงวังยมน่าน

เรื่องของนักเรียนแฝดสี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้เห็นกัน
แต่ดูบรรยากาศเปิดเทอมโรงเรียนอื่นด้วยไปพร้อมกันนะครับ
ส่วนนี้คุณคือปิงวังยมน่าน
ถ้าถอดหน้ากากออกมาไม่รู้เลย
คนไหนน่านคนไหนยมคนไหนวังคนไหนปิง

เออไปดูน้องเขาแนะนำตัวให้เพื่อนได้รู้จักกันก่อนไหมฮะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปิงมลชวา
เป็นคนโตครับอยู่ห้องมหนึ่งทับหนึ่ง
ครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวังชื่อกับแฟนอยู่

สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายราชมุสเรียน

สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคุณนันวาเบียน

ที่พาน้องปิงวังยมน่านมาแนะนำตัวกับเพื่อนเนี่ย
บอกว่าเด็กคนอื่นอย่าเพิ่งงงกันนะลูกนะ
อันนี้เขาเป็นแฝดสี่นะปิงวังยมน่านนะครับ
นี่ที่โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ
ก็เปิดการเรียนการสอนเป็นวันแรกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย
เขาบอกโรงเรียนนี้ก็มีเรื่องฮือฮาเรื่องนี้แหละครับ
นักเรียนชายสี่คนเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน
ก็ชื่อเล่นปิงวังยมน่านเดินทางเข้ามาเรียนในชั้นม๑
ในวันแรกพร้อมกันทั้งสี่คนเลยนะ
โอ้โหนี่เห็นแบบนี้นี่คือเขาพยายามใส่หน้ากากคนละแบบกันแล้วนะ
แต่ถ้าเกิดว่ามาอยู่ห้องเดียวกันเพื่อนปวดหัวนะคุณ
อันนี้อยู่คนละห้องแต่อยู่ชั้นม๑เหมือนกัน

เพราะว่าน้องแยกห้องกันไปอยู่แบบนี้ครับ
น้องปิงแฝดผู้พี่เลยนะ

ถ้าเลียงนะสมมุติปิงกลมวังกิ่งราชยมภูมิน่าน

พอชื่อเล่นก็เป็นปิงวังยมน่าน

ถ้ามีอีกคนก็อาจจะชื่อเจ้าพญา
สำหรับปิงกลมเป็นแฝดผู้พี่เรียนอยู่มหนึ่งทับหนึ่ง
ส่วนวังกิ่งนะครับวังกิ่งเป็นแฝดคนรอง

เด็กชายราชยมหรือว่ายม
น้องคนที่สามเรียนมหนึ่งทับสาม
แล้วก็น้องภูมิน่านหรือว่าน้องน่าน
เป็นแฝดน้องคนสุดท้องเนี่ยนะฮะ
ก็เรียนอยู่ชั้นมหนึ่งทับสี่นะครับ
ทั้งสี่คนอายุสิบสองปีเท่ากันเลยนะฮะ
ก็เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องฮือฮาแล้วก็เรียกรอยยิ้ม
กลุ่มนักเรียนชั้นมหนึ่งเป็นอย่างมากเลยนะครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเมื่อทั้งสี่คนเนี่ย

ไม่งั้นเพื่อนเรียกผิดฝาผิดตัวแน่นะฮะ